ทีนี้ไปดูอีกจุดหนึ่งนะคะผู้สื่อข่าวของเรายืนรอพร้อมอยู่แล้ว
ที่บริเวณห้าแยกปากเกร็ดนะคะติดตามจากคุณวิมลวันธรรมพักดีได้เลยค่ะ
ตอนนี้บรรยากาศที่บริเวณถนนแจ้งวัฒนะบริเวณแยกปากเกร็ดก็
บรรยากาศเป็นไปด้วยความคึกคักแล้วก็เข้มข้นมากขึ้นนะคะ
หลังจากที่เมื่อช่วงเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีมีรถเครื่องเสียงเข้ามา
เติมในพื้นที่การชุมนุมของกลุ่มราศดรนนทบุรีนะคะ
เดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศสดของการชุมนุมของกลุ่มราศดร
นนทบุรีในขณะนี้ซึ่งต้องบอกว่ายังไม่มีการลงมาในพื้นผิวการจราจร
และยังคงรวมตัวกันอยู่ที่บริเวณเกาะกลางนะคะที่ด้านหน้าของเมเจอร์ปากเกร็ดค่ะ
มวลชนนั้นกินพื้นที่เข้าไปบริเวณเกาะกลางเกือบทั้งหมดแล้วก็เป็นแนวยาวนะคะ
การจราจรจุดนี้เมื่อผ่านมาก็สังเกตว่าจะมีความค่อนข้างที่จะคับข้างนะคะ
เพราะว่าหลายคนก็จอดดูหลายคนนั้นก็สังเกตการการชุมนุมค่ะ
โดยการชุมนุมของที่นี่นะคะเริ่มเข้มข้นตั้งแต่เวลาประมาณสิบแปดนาฬิกา
ที่เพจเยาวชนปลดแอกได้มีการ แชร์ข้อความในโซเชียลนะคะว่า
มวลชนเตรียมรอการนัดหมายอีกครั้งในวันพรุ่งนี้พร้อมกัน
แล้วก็ยืนยันว่าไม่แกล้งหรือว่าไม่แกล้งหลอกอย่างแน่นอนค่ะ
จากนั้นเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาสี่สิบนาทีรถปลาใสก็เคลื่อนเข้ามาถึงแล้วก็เข้าประจำจุดนะคะ
เริ่มมีการปราศัยโดยระบุว่าจะใช้พื้นที่ในการปราศัยจุดยืน
ไม่สามารถแก้ไขปัญหาปากท้องของประชาชนได้
ข้อเรียกร้องของราศดรนนทบุรีจึงค่อนข้างที่จะชัดเจนและตรงประเด็น
ก็คือให้ผลเอกประยุทธ์และคณะลาออก
ให้ปล่อยตัวแกนนำที่ถูกจับกลุ่มและยังไม่ได้รับการประกันตัว
และให้หยุดใช้ความรุนแรงกับประชาชนที่ออกมายื่นข้อเรียกร้องโดยสันติค่ะ
เราจะเห็นได้ว่ามวลชนราศดรนนทบุรียังคงเข้ามาเติมในพื้นที่เรื่อย
มีการประกาศจากแนวร่วมที่ขึ้นปลาใสบน รถปลาใสชั่วคราวนะคะ
บอกว่าจะใช้เวทีในการปลาใสจุดยืนปลาใส
ข้อเรียกร้องต่างของราศดรนนทบุรีไปจนถึงเวลาประมาณยี่สิบนาฬิกา
จากนั้นจะมีการยุติการชุมนุมนะคะ
จะเห็นได้ว่านอกจากบริเวณเกาะกลางแล้วนะคะ
ก็ยังมีมวลชนราศดรหกสามนนทบุรี
ที่สังเกตการณ์อยู่บนสะพานลอยคนข้ามด้วย
เนื่องจากว่าพื้นที่เกาะกลางถนน
ที่มีมวลชนอยู่จำนวนมากนั้น
ไม่สามารถที่จะรองรับได้แล้วนะคะ
บางส่วนก็อาจจะลงมาตรงพื้นผิวการจราจรบ้างเล็กน้อย
บางส่วนจึงอยู่บนสะพานลอยคนข้ามค่ะ
ส่วนวันนี้นะคะร้านรวงต่างที่อยู่ข้างทางนะคะ
เราจะสังเกตเห็นได้ว่าการชุมนุม
ของกลุ่มราศดรนนทบุรีในวันนี้
ร้านรวงรวมไปถึงห้างสรรพสินค้า
ที่อยู่ตรงข้างถนนนั้น
ไม่มีการปิดการให้บริการนะคะ
ยังคงเปิดให้บริการตามปกติ
ตั้งแต่มีการแชร์ข้อความในโซเชียล
ว่าจะนัดชุมนุมในเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ
ต้องจับตาดูค่ะว่าในเวลาประมาณยี่สิบนาฬิกาวันนี้
กลุ่มมวลชนราศดรนนทบุรี
จะมีการยุติหรือว่าการสลายการชุมนุมด้วยตัวเอง

ตามที่มีการประกาศไว้ก่อนหน้านี้หรือไม่
ขณะเดียวกันข้อเรียกร้องต่างที่มีการประกาศไป
ที่เป็นกลุ่มใหญ่ก็คือการเรียกร้องให้รัฐบาลลาออกค่ะ

จากย่านปากเกร็ดค่ะวิมลวรรณธรรมภักดีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานค่ะ ค่ะ
ขอบคุณคุณวิมลวันด้วยนะคะอย่างที่เห็นในแต่ละจุดนะคะ
ส่วนใหญ่กลุ่มผู้ชุมนุมก็จะมีการนัดแนะว่า
ว่าจะมีการยุติการชุมนุมในแต่ละพื้นที่ประมาณยี่สิบนาฬิกานะคะ
ส่วนข้อเรียกร้องทุกกลุ่มที่มีการออกมารวมกลุ่มกันมาชุมนุมกัน
ข้อเรียกร้องหลักสามข้อก็คือเป็นข้อเรียกร้องที่เหมือนกันทั้งหมดนะคะ
ก็ขึ้นอยู่กับว่าแต่ละกลุ่มจะมีกลุ่มย่อยในการที่จะเรียกร้องเพิ่มเติมอย่างไรนะ
ในการผลัดเปลี่ยนขึ้นปลาใสในพื้นที่กรุงเทพเนี่ย